ทองนะครับคืนที่ผ่านมามีการยิงกันเสียชีวิตคาวงเล่านะฮะคือมือยิงเนี่ยมาร่วมวงเล่าด้วยก่อนจะกลับยกมือไหว้บอกขอตัวผมจะกลับแล้ว สุดท้ายชักปืนมายิงเขาตายนะฮะแล้วก็สาหัสอีกหนึ่งครับ อ่า
นี่ยิงแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีคืนที่ผ่านมาครับ
ผู้ชายเสื้อดำที่ยกมือไหว้คือนายนัทธศิษย์มากระดีอายุ๒๘
กลับไปด้วยกันนะครับ คือเดินออกไปเนี่ย
ทีแรกยกมือไหว้เขานะครับจากนั้นอีกสี่นาที ขี่จักรยานยนต์วนกลับมาแล้วใช้ปืนยิงใส่เขาเลยนะฮะ
ซึ่งบ้านหลังตรงนี้เนี่ยเปิดเป็นโต๊ะสนุกเกอร์นะครับริมถนนลำท่าแดงหมู่สามตำบลสาราแดง
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ก็คือนายเมทัศน์สิทธิ์
ปยุดาศิราวิทย์อายุหกสิบสองปีหรือว่าอ้วนบ้านอิดนะฮะ
เป็นอดีตคนขับรถของอดีตนายกอบตบ้านอิด
ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าคิ้วซ้ายนะฮะไปทะลุหลังอาการสาหัสนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาอีกคนนึงที่บาดเจ็บสาหัสนะครับ
กระสุนเข้าที่มือทั้งสองข้างนะครับ คือนายวรินทนินนะฮะ
เป็นลูกชายของผู้ตาย วันนี้คุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะครับไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับ แล้วก็ได้คุยกับ อดีตรองนายกอบตบ้านอิดนะฮะ
ที่ชื่อคุณจุ๋มนะครับซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนด้วย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายทำทีมาถามหาไนโก
โกนี่เป็นน้องชายของเจ้าของโต๊ะสนุกแต่ว่าโกเนี่ยไม่อยู่นะฮะ
คนร้ายสองคนก็ทำทีมาขอร่วมวงด้วยแต่พูดจาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ตอนนั้นภรรยาของผู้ตายก็สวนกลับไปบอกคุยกับผู้ใหญ่ดีเนี่ย
พูดให้มันคุยกับผู้ใหญ่เนี่ยพูดให้มันดีหน่อยนี่ฮะ
ฝั่งคนร้ายก็พูดกล่าวขอโทษยกมือไหว้แล้วก็พากันกลับออกไป
ไปสี่นาทีก็ตามนั้นเลยฮะกลับมาถึงเนี่ยมาย้อนยิงใส่เลยนะครับ
ส่วนสาเหตุไม่รู้จริงว่าเกิดจากอะไรแต่เห็นเจ้าของโต๊ะสนุกบอกว่า
คนที่มาก่อเหตุกับผู้ตายเขาเคยมีเรื่องทะเลาะกันเมื่อเจ็ดแปดปีก่อน
ก็คานลงจากเตียงเรานอนอยู่ข้างล่างนู่นอันตรายอยู่ แฟนก็บอกอย่าไปมองนะแต่ได้ยินเสียงปืนเยอะอยู่ ก็ไม่รู้ไม่ไม่ได้
แต่เราไม่รู้เขาไปมีเรื่องกับใคร
ยังไงอันนั้นเราก็ไม่รู้ วันนี้ตำรวจไปเอารถจักรยานยนต์คันหนึ่งมาตรวจสอบนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นจักรยานยนต์ที่ขี่มาก่อเหตุกันฮะ
เวสป้าสีเทาของนายโยคนที่ปรากฏในภาพในกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
ส่วนตำรวจเนี่ยบอกว่าตอนนี้ขอสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาได้แล้วหนึ่งคนนะครับ
คืออามท้ายย่านหรือว่านายนัทศิษย์มากรดีนะครับ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ยึดจักรยานยนต์มา
ผู้ก่อเหตุอีกคนนึงกำลังรวบรวมหลักฐานอยู่นะครับ

ปืนที่ใช้ก่อเหตุยังระบุไม่ได้นะครับว่าเป็นปืนอะไรนะฮะ
ต้องรอขยายผลเพิ่มเติมต่อนะครับ
เราก็ไปตามคดีกันที่ กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอ่างทองนะฮะ
วันนี้ชุดสืบสวน ล่าสุดไปได้สองผู้ต้องหานะครับ
มาแล้วนะฮะนี่ครับคุมตัวมาได้แล้วนะครับทั้งคู่เลยนะฮะ
เอาหมวกปิดบังใบหน้าเข้ามาในอาร์มกับนายโยนะครับ
ก็ถูกคุมตัวเข้าห้องสอบสวนทันที
จากนั้นก็ตำรวจไปพาผู้หญิงคนหนึ่งมานะฮะ
ผู้หญิงสูงอายุนะครับมาที่โรงพัก

ในมือก็กำโทรศัพท์มือถือมาด้วย
พร้อมกับพูดกับปลายสายบอกให้มามอบตัวเถอะ

ก็เลยไม่รู้ว่าคุณยายคุยกับใครอะไรยังไง
ถ้าเกิดสองคนนั้นคือคือคนที่ไปยิงแล้วแล้วคุณยายคือใครยัง
คุยกับใครเนี่ยนะฮะเดี๋ยวรอความชัดเจนอีกทีนะครับ
ว่าจะมีใครอยู่เบื้องหลังอะไรยังไงเพิ่มเติมหรือเปล่าในคดีนี้ครับ